คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดีกำนันนกกันหน่อยนะนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะครับหน่วยปราบฮนุมานของกองปราบปราม
คุมตัวนายตำรวจหกนายที่เกี่ยวข้องกับคดีฆ่าสารวัตรสิวนะครับ
ย้ายจากเรือนจำกลางสมุทรสงครามมาเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นเรือนจำเดียวกับนะครับที่ขังกำนันนกนั่นแหละ
นะฮะเพราะว่าโอนคดีแล้วนี่นะครับหลังจากสารอาญาคดีทุจริต
และประพฤติมิชชอบภาคเจ็ดจังหวัดสมุทรสงคราม
อนุญาตให้โอนการฝากขังตำรวจทั้งหกนายที่ถูกดำเนินคดี
ฆ่าสารวัตรสิวนะครับในงานเลี้ยงของกำนันนกมาคุมตัวนะครับ
ในอำนาจของสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
หน่วยฮานุมานครับของกองปราบรามนะครับ
นำกำลังเข้าไปคุ้มกันรถคุมขังเลย แล้วก็นำตัวตำรวจทั้งหกนายนะครับ
ถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำสมุทรสงครามย้ายมาขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มหานคร ก็ตำรวจทั้งหกนายก็ประกอบไปด้วยนะครับ
กระทุ่มแบนนะครับคนนี้พากำนันนกหนี
ร้อยตำรวจโทนิมิตรนะครับคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์คุ้มกันกำนันนกรวมถึงตำรวจทางหลวงระดับรองสารวัตรอีกสี่นายซึ่งทั้งหมดทำหน้าที่คุ้มกัน
แล้วก็พากำนันนกหนีนะครับออกจากที่เกิดเหตุทั้งหมดถูกฝากขังที่เรือนจำสมุทรสมุทรสงครามขออภัยตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกันยายนสิบวันมาแล้ว
แล้วก็ย้ายไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ
นายนาธีทองปลาดครับท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยบอกว่าผู้ต้องหาทั้งหกนายหกคนนะครับ
จะถูกขังนะครับแยกกักโควิดก่อนตามระเบียบเป็นเวลาสิบวัน
แล้วก็จะพิจารณาส่งไปแดนต่างในเรือนจำครับ
ยืนยันว่าตำรวจทั้งหกนายนะครับจะถูกแยกขังนะครับ
คนละแดนกับนายประวีนจันคล้ายหรือกำนันนกนะฮะ